คุณผู้ชมครับเรื่องของการไปตรวจสอบพบผู้ทุจริตการสอบเข้าคณะแพทย์ของมรังสิต

เมื่อวานนี้มีหนึ่งคนดอดไปมอบตัวแล้วก็ใช้ตำแหน่งของญาติประกันตัวไปต่อสู้คดี
ส่วนสี่คนนั้นต้องมาตามหมายเรียกวันพฤหัสนี้ด้วย
ใช่ค่ะก็ต้องรอดูกันเพราะว่าถ้าหากว่าไม่มาเนี่ย
ก็จะถูกออกหมายจับทันทีนะคะตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
เรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกสมหมายประสิทธิ์รองผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานีก็ออกมาพูดถึงคดีนี้นะคะ
เป็นความคืบหน้าในการสอบสวนคดีทุจริตสอบ
คณะแพทยศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ แล้วก็ทันตยแพทยศาสตร์
มหาวิทยาลัยรังสิตหลังจากที่หญิงวัย สามสิบเก้า ปี
หนึ่งในผู้ถูกกล่าวหาเข้ารับทราบข้อกล่าวหาในความผิด
ฐานเอาไปเสียซึ่งเอกสารโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหาย
ก็ได้ใช้ตำแหน่งข้าราชการของญาติขอประกันตัวออกไป
โดยบอกว่าพนักงานสอบสวนออกหมายเรียกผู้ที่เกี่ยวข้อง ห้า คนแล้ว
ซึ่งก็เป็นบุคคลที่มีหลักฐานพาดพิงค่ะว่า
มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตสอบคณะแพทย์

เตรียมเข้ารับทราบข้อกล่าวหาในวันพฤหัสที่จะถึงนี้
ก็คือ สิบเก้า พฤษภาคมนี้นั่นเองนะคะ
โดยระบุบอกว่าการทุจริตสอบเข้าสถาบันการศึกษามีมานานแล้ว
แต่คดีนี้เนี่ยมีหลักฐานชัดเจนว่ากลุ่มผู้ต้องสงสัยมีลักษณะทำกันเป็นขบวนการ
คาดว่าจะใช้เวลาไม่นานในการคลี่คลายคดีได้
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกกรวัตรหันประดิษฐ์
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรปากคลองรังสิตเปิดเผยว่า
คดีนี้พนักงานสอบสวนได้สอบปากคำพยานมากกว่าสิบปาก
เหลือก็เพียงการสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม
ซึ่งผู้บังคับบัญชากำชับและสั่งการให้ดำเนินการอย่างละเอียดรอบครอบ
โดยตำรวจได้ออกหมายเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องอีกสี่คนเข้ามารับทราบข้อกล่าวหา
และให้ปากคำพฤหัสบดีนี้
หากไม่เดินทางมาตามกำหนดก็จะดำเนินการออกหมายจับต่อไป
พร้อมยืนยันนะคะว่าการสอบสวนขณะนี้ยังไม่มีบุคลากรทางการแพทย์
หรือผู้มีอิทธิพลมาเกี่ยวข้อง
รวมถึงกรณีของนักศึกษาสามคนที่เป็นคนใส่นาฬิกาเข้าไปเข้าสอบ
ก็ต้องรอดูด้วยเหมือนกันนะคะว่าจะเดินทางมาให้ปากคำกับตำรวจเมื่อไหร่ค่ะ
ก็ต้องจับตาดูว่าจะเป็นวันนี้หรือว่าภายในกรอบของสัปดาห์นี้นะครับ